สอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
นั้นเลิกกันกับเขา
เรื่องของสองเฮาสิ
เป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน
แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
ฝ่าวเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ
อยากเป็นผู้สาวอาย เหมือนกับที่ซ้อมมาไหม
ว่าเราจะต้องได้ตังค์แน่ล่ะเพลงนี้

คุณยายปกติเวลาไปขุดหน่อไม้ไปปีนต้นมะขามเนี่ย

ถ้าพูดถึงหน้าหน่อไม้จริงๆมันก็ได้สูงสุดก็ประมาณร้อยยี่สิบบาท
บาทต่อวันนะคุณผู้ชมสูงสุดนะคะ
ไม่นับวันที่แย่สุดแต่วันนี้นะ
คุณป่าหมื่นนึงเท่ากับโอ้โหหน่อไม้กี่กิโลอะเยอะมาก
ใช่กิโลละสามบาทก็ สามพัน กว่ากิโล
เป็นตันอะนะคะถ้าร้องได้พลอยวันนี้เท่ากับว่าขุดหน่อไม้แบบ
เป็นตันเป็นรถสิบล้อลูกถ้าเพลงนี้ได้นะ
พร้อมจะฟังคำเฉลยหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ
เพลงที่หนึ่งนะครับ มูลค่า หนึ่งหมื่นบาทน้องพลอยร้องไปแล้วนะครับ
น้องพลอยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่งมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทน้องพลอยร้อง
ได้
ลอย ลอยขา
รับเงินรางวัลในเพลงแรกไปนะครับ

ลำไยหายทองคำ

ร้องได้ถูกหมดครบทุกคำ
อย่างที่บอกไว้เลยเป๊ะ

วันที่เราไปขุด

มีไหมวันไหนไม่ได้แล้วไม่มีเงินกินข้าวมีไหมครับ?

บางบางวันกลับมาจากโรงเรียนก็ไม่ได้กินข้าวค่ะ
หนูอะไม่ได้กินข้าวไม่เป็นไรหรอกค่ะ
แต่หนูอยากให้ยายกินข้าวค่ะ
ปกติอดข้าวเย็นบ่อยไหม?

คำว่าบ่อยเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเจ็ดวันเนี่ยกี่ครั้ง กี่วัน

ก็ไปหากินน้ำค่ะ
น้ำที่โรงเรียนเขามีแจกค่ะ

เคยไม่มีติดต่อกันในวันหนึ่งสามมื้อเลยไหม?

ยืมพี่ที่โรงเรียนค่ะ

เอามาฝากออมทรัพย์แล้วก็กินค่ะ
มากี่บาทติดหนี้อยู่กี่บาท
ติดหนี้อยู่ร้อยกว่าบาทค่ะ
ทุกข์ใจไหมกับหนี้ร้อยกว่าบาทที่เรามีอยู่

นี่คือปัญหาใหญ่ของเขานะคุณผู้ชม
เขาอายุเท่านี้แล้วเขาเป็นหนี้อะ
คืออาทิตย์หนึ่งไม่มีเงินกินข้าวห้าวันนะ
หนี้ร้อยกว่าบาทคือเรื่องใหญ่มากจริงนะคะ

เพราะว่าบางวันที่ไม่ได้ไปขุดหน่อไม้เลย
ก็คือจะไม่มีเงินกินเลยแล้วถ้าไม่มีหน้าหน่อไม้
ก็คือมันไม่มีหน่อไม้ทำไงอะ

บางวันหนูก็ไปเลี้ยงน้องให้คนข้างบ้านค่ะ

เลี้ยงตั้งแต่เช้าถึงบ่ายค่ะ
ปกติเวลามีสตางค์เนี่ยที่บ้านกินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับไข่ทอดค่ะ

เพลงต่อไปนี้มีมูลค่าสองหมื่นอย่างที่อยากได้

เพลงนี้มูลค่า สองหมื่น บาท
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ
เพลงที่๒มาเลยครับ

ร้องได้ค่ะ

คะ ทุกคำค่ะ

พลอยจะสู้หรือ

สู้

เพลงที่๒มาเลยครับ

ใช่

แหม

ห้าค่ะ ห้า ตัวช่

ได้

อันนี้หมายความ

กสลาย โอเค

พอไหม ฟังแล้ว

ดีมาก

ความ

มาดู

คือ

เพลงที่๒มาเลยครับ

เพลงที่๒มาเลยครับ

ทำไม

มาถึง

บาท สมาธิพร้อม

สู้ๆ
ดีกับ

เพลงที่๒มาเลยครับ

ลาย

เหมือนก้อนหินที่สานทน

เธอยันชากันเพียงนั้นไม่เป็นไร